ชาวเน็ตจวกยับพ่อโหดอัดคลิปทุ่มพัดลมใส่หน้าลูก
หวังเรียกยอดไลค์ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
เฮ้ยใส่

สวัสดีค่ะคุณสวัสดีครับคุณสุภาษารา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่าลืมส่งข้อความผ่านทางช่องทางไลน์

โอ้โหดูแล้วเนี่ยตกอกตกใจจริง
คุณเคยได้ยินคำว่าพ่อบุญทุ่มไหม

แต่ความหมายนั้นคือการให้เงินให้ทอง
ใช่ไหมแต่เนี่ยทุ่มจริงครับ
พ่อคนหนึ่งครับเขาใช้ความรุนแรง
คำถามเกิดขึ้นมันเกินไป

ไม่เรียกไอ้
อยากให้รู้ มันจะได้รู้ว่ากูเป็นยังไง

เด็กได้แต่ยืนนิ่ง
อยู่ในมุมขออนุญาตเบลอคุณผู้ชมเอาไหนไหนเด็ก

นั่นไงครับเขากลัวนะครับ

แต่เนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นพฤติกรรมรุนแรงครับ

คือตัวเป็นพ่อเนี่ยนะครับคุณพ่อเนี่ยเขาตั้งกล้องถ่ายตัวเองเอาไว้ด้วย
แล้วก็ทำพฤติกรรมรุนแรงต่อหน้าลูกสองคน
เพื่ออะไรให้ลูกเนี่ยเลิกทะเลาะกัน
ทั้งจับพัดลมทุ่มลงไปหลายครั้งหยิบตะก้าปลาใส่
และที่สำคัญพูดจาหยาบคายด้วยตะคอกใส่เด็กครับ
คือเด็กเขาหยุดแล้วเลิกทะเลาะกันแล้ว
อย่างที่เห็นก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
แต่ตัวคนเป็นพ่อยังไม่หยุดอารวาสครับ

จะด้วยสาเหตุใดก็ไม่ควรทำพฤติกรรมเช่นนี้ต่อหน้าเด็ก
ขอให้หยุดการใช้ความรุนแรงในครอบครัวไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ตบตีเด็กแต่นี่ก็คือความรุนแรงชนิดหนึ่งในครอบครัวนะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปโอ้โหโซเชียลวิจารณ์ยับ
ค่ะโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อ ทีนี้ค่ะเขาก็ต้องออกมาขอโทษสังคม เนื่องจากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยคือมองถูกมองว่ามันเป็นการใช้ความรุนแรงกับลูกอะนะคะ ผู้เป็นพ่อบอกว่าเอามามาฟังกันหน่อยที่ทำคลิปเป็นการแสดง อ่าไม่ได้ทำร้ายลูกทำไปเพราะอยากดังคอืมอืม นั่นไง แรงนะครับอืม เอารอบครัวยากจนเอาว่าอย่างนั้นนะเอาเอาไปฟังเสียงเขาละกันค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
คนร้ายบุกเข้าไปในบ้านบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านรู้ตัวเอาตามหาสิครับปิดบ้านหมดเลยแล้วก็ตามหาว่า
เจ้าคนร้ายเนี่ยไปซ่อนอยู่ตรงไหนปรากฏไปซ่อนอยู่ที่ห้องใต้ประตู
เรียกก็ไม่ออกมาทำยังไงถึงออกมาไปดูคลิปค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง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

เซานะครับก็เข้าไปช่วยระงับเหตุนะครับอย่างแรกเลยคุณตำรวจเนี่ยพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์ก่อน ไม่ใช่ เฉพาะแค่คนนี้นะฝั่งเจ้าบ้านเขาก็ด้วย นี่ ที่
ก็คือให้ทุกฝ่ายสงบสติอารมณ์ค่อยพูดค่อยเจรจาตำรวจมาแล้วจ้า
จนสุดท้ายนะครับสาวประเภทสองรายนี้ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
ก็ยอมเดินออกมาจากห้องใต้บันไดแบบนี้เห็นไหม
ก่อนที่จะนำตัวคนนี้ไปสอบสวนที่โรงพักครับ
เอ้าไปถามเจ้าของบ้านนะครับนายไพโรธพนารินนะครับอายุสามสิบแปดปีคนนี้
เขาบอกว่าขณะนอนอยู่ในห้องกับภรรยาจู่ไฟในบ้านมันก็ดับโดยไม่ทราบสาเหตุ
ก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยงัดประตูหลังบ้านเข้ามา
แต่ยังโชคดีมีคนเห็นก็เลยส่องไฟมาดู
คนร้ายเนี่ยตกใจไงตกใจก็เลยสับคัทเอาท์ แล้วก็ไปหลบอยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงทางไอ้ห้องใต้บันไดตรงนั้นนะครับตัวเจ้าของบ้านเลยโทรอ๋อ
ก็ต้องพังประตูเข้าไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปนะคะ
แต่ทีนี้เจ้าของบ้านบอกว่าพอเห็นสภาพคนร้ายแล้ว

ไม่รู้เรื่อง เจ้าของบ้านเลยบอกไม่เป็นไรไม่เอาเรื่องแล้วกันนะคะ
ส่วนตำรวจควบคุมตัวคนร้ายไปสอบสวนดำเนินคดีต่อเบื้องต้น
ก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่ดีและยังไม่รู้ชื่อรู้ที่อยู่เป็นใครมาจากไหน
และถามคนแถวนั้นแถวบ้านทั้งหมดนะคะรู้จักไหมคนนี้
ก็ยังไม่มีใครรู้จักพอดีอยู่ดี เดี๋ยวต้องรอดูนะให้ได้สติก่อนนะ
แล้วก็ต้องตรวจด้วยว่ามีสารเสพติดอยู่ในตัวหรือเปล่านะครับ
แต่เบื้องต้นข้อหาเป็นแบบนี้นะคะเมาแล้วประพฤติตนวุ่นวายค่ะ
คุณผู้ชมครับคนรักสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรักหมา
ดูแล้วสะเทือนใจจริงมีเรื่องครับคุณผู้ชมครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับทำทีเหมือนว่ารักสุนัขมาก
อยากได้สุนัขไปเลี้ยงไปขอสุนัขมาเลี้ยง
สุดท้ายไปทำทารุณกรรมกับสัตว์จนสัตว์มันเสียชีวิต
แล้วส่งคลิปมาให้เจ้าของน่ะดูครับ
หักดิ
โอ้ยมันเป็นภาพที่สะเทือนใจจริงนะ ไม่กล้าดูเลย
คุณผู้ชมครับในภาพเนี่ยสองหนุ่มสาวเป็นสามีภรรยากัน
ก็คือเป็นวัยรุ่นนะคุณผู้ชมอายุแค่สิบเจ็ด
ก่อเหตุนำลูกสุนัขมาฆ่าก็ฟาดกับพื้นอย่างที่เห็นนะฮะ
เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีทางเพจ
มีอาสาสมัครหาบ้านให้กับลูกสุนัขจรจัดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเข้ามาร้องเรียนว่า
มีหนุ่มอายุสิบเจ็ดปี มาขอรับลูกสุนัขไปอุปการะนี่แหละครับ
โดยหลังจากส่งลูกสุนัขให้พยายามติดต่อขอความคืบหน้าในการเลี้ยงดูก็อยากจะรู้ว่ามันอยู่ดีไหม
อ่าค่ะ แต่อีกฝ่ายกลับส่งคลิปที่จับลูกสุนัขฟาดกับพื้นจนตายส่งกลับมา
อาสาบอกว่าเสียใจนะไม่คิดว่าจะมาเจอคนสภาพจิตแบบนี้ค่ะ
อาสาเขาก็เสียใจตรงที่ว่าส่งลูกสุนัขไปตายเอาพูดง่ายอะ

ใช่ค่ะอาสาสมัครเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยมันทรมานมากอะนะคะ
และตำรวจก็ไปสืบแล้ววางแผนล่อซื้อสุนัขกับสองผัวเมียอะไร
นัดกันที่ปั๊มค่ะจับได้นะเอาไปสอบปากคำ
สามีเขาก็รับสารภาพแหละต้องจำนวนต่อหลักฐานค่ะ
บอกว่าก่อเหตุจริงแล้วทำมาแล้วหลายครั้ง
ถามว่าทำทำไมเมียสั่งว่าอย่างนั้นเมียสั่ง
เอาแล้วฝ่ายชายก็อ้างอีกว่าลูกสุนัขที่จับฟาดพื้นตายเนี่ย

เป็นการระบายอารมณ์ก็เลยฟาดมันตายกับพื้นนะคะ

ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าแฟนเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียก็เลยเป็นเรื่องใหญ่โต โอ้โหบางทีต้องไปเช็คถึงสภาพจิตใจนะว่าปกติอยู่หรือเปล่านะครับจากนั้นนะครับผู้ก่อเหตุก็พาเจ้าหน้าที่ไปดูซากสุนัขที่ฝัง

น่าสงสารคุณ เชื่อไหมเจอกี่ศพรู้ไหมสุนัขอะ สิบสี่ตัว โอ้โห เห็นแล้วแบบส่ายหัวเลยคือไม่คิดไม่ไม่คิดจริงๆว่าจะมาเจออะไรแบบเนี้ย อ๋อค่ะ ยังไงฮะ โอ้ตายแล้ว สงสาร สิบ

เนี่ยครับก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดการต่อนะครับ
เพราะมันก็มีเรื่องของกฎหมายที่เอาไว้ดูแลสุนัขเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ใช่ครับ ทารุณกรรมสัตว์นะคะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าไปดูพิธีในการบวงสวงภาพยนตร์กันหน่อย
แล้วยังไงรู้ไหมเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้โอ้โหมาลุมมาล้อมมาลุมมาล้อมเลย
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้

เดี๋ยวจะขึ้นสดหน้าจอตรงนี้นี่แหละครับ
ถามคุณผู้ชมถามคุณสุภาษาแบบนี้
เคยดูหนังเรื่องอวตารไหม

เขาเตรียมสร้างภาคสองแล้วนะของทางฝรั่งเขา

เรื่องนี้เลยนาคาอวตาร
แล้วเขาทำพิธีบวงสวงภาพยนตร์แห่งศรัทธาเรื่องนี้แล้วด้วย
น่าสนใจเพราะมีเรื่องของความเชื่ออยู่ในงานนี้ด้วยครับ โอ้ค่ะค่ะ
โอ้โหนี่มาลุมล้อมอย่างนี้เลยนะ
แล้วคนตรงกลางน่ะคนตรงกลางน่ะใคร
ชื่อว่าแม่น้ำพึ่งเมืองสุรินทร์

เป็นศิลปินพื้นบ้านกันตรึมที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุรินทร์
คือระหว่างที่แสดงน่ะ แม่น้ำพึ่งเมืองสุรินมีอาการแบบนี้

แต่เรื่องของเรื่องนางรำนักแสดงที่เขาแต่งชุดกันมาเนี่ย
โอ้โหมาลายล้อมลายล้อมแบบนี้เลยครับ
เขาบอกว่านี่คือพิธีบวงสวงภาพยนตร์แห่งศรัทธาเรื่องนาคาอวตาร
ที่วัดจำปาเสอิงอำเภอท่าตูมนะครับ

บรรดานางรำก็มารุมร้อมเธอแล้วก็โอบกอดด้วย
คนในพิธีแปลกใจสิคะเห็นไหมนั่งนิ่งไปเลย

เชื่อว่าเชื่อนะเป็นองค์เทพลงมาประทับแม่น้ำพึ่งค่ะ
คือคนที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เขาก็จะฮือฮากันแหละ
ถูกไหมเรื่องของพญานาคเอาจริงนะ

ใช่ไหมล่ะเอ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อยู่สักพักครับ
แล้วพอแบบว่าจบพิธี
จบพิธีทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติ

พิธีเขาก็ยังทำต่อไปเรื่อยนะครับ
คือพอพิธีเนี่ยดำเนินไปตามปกติแล้วนะ

พระครูประหลัดสุธิเมธีปิยศรีโล
หลวงปู่ครูบาน้อย
เป็นเจ้าอาวาสวัดจำปาเสอิงนั่นแหละ

แล้วก็ให้พรผู้ที่มาเข้าร่วมงานในพิธีบวงสวง

หลังจากพิธีบวงสวงเสร็จ
มีพิธีจุดทูปเสี่ยงทาย

หลังจากทูบหมดไปเท่านั้นแหละค่ะ
คนที่มาร่วมงานไหนขอดูหน่อย
ทูปเสียงทายปรากฏอะไรบ้างขึ้นมาหรือเปล่านะ

สงสัยเนอะ

เอ๊ะคุณชนะคุยกับใคร คุยกับ

เอาใครไปงานนี้ก็ว่ากันไปคงจะรู้แหละเนาะ

คุณผู้ชมครับดูความน่ารักของเด็กกันบ้าง

ติดตามกันเลยครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
เด็กเนี่ยเขาทำอะไรก็ด้วยความไร้เดียงสา

เอาลองดูซิว่าเขาไม่รู้ว่าหิวหรือว่าตั้งใจชวนใครมากิน
เลยทำให้เกิดอาการพิษวงศ์แบบนี้

เออหนู หิวน้ำ
ไปกินมันมีที่

ตรงนี้มันไม่ใช่ของคนหนูเอ้ย
ไปเล่นกินสเกียงเลย

แล้วเนี่ยขึ้นหัวข่าวไว้บอกว่าก็ปู่ชวนกินนี่
ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะเออเออ

แต่เขาว่าอย่างนี้นะเอาโบราณเขาเชื่อนะ

เขาจะเห็นวิญญาณโดยที่เราเองก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วย
ลักษณะคล้ายให้เด็กไปจับลอตเตอรี่นั่นแหละ

ก็บอกกับผู้ใหญ่ว่าก็ปู่ให้กิน
ถามว่าปู่อยู่ไหนนี่ อยู่นอนอยู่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

เต้นแก้บนหรือเปล่าวะ

โหองค์เทพท่านก็คงจะประทานพรให้ซะละมั้ง

เออไปขอก่อนนะ

คลิปสองข่าวแล้วนะที่ให้ดูเด็กไปกินเครื่องเส้นไหว้เนี่ย

คนถ่ายก็คงเป็นผู้ปกครองนั่นแหละ

นะก็ดูอยู่ห่างอย่างห่วง
ไม่เป็นไรหรอกจริงนะ
เยาวรุ่นแก๊งนี้โอ้โหเขาบอกว่าเตะฟุตบอลกันมันมาก
เตะไปเตะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ตามลูกตามลูกตามลูกพาซิ่งพาซิ่ง
เออเออเอาเอาเอาส่งมาส่งมา แหม เออเออเออเออเออเออ
ไม่ทันอีกแล้ว มงเหรอคะ โยนมาให้มงเหรอ นี่ไง
เขาถึงบอกไง เล่นฟุตบอลใช้แรงอย่างเดียวไม่ได้ ให้ใช้หัวด้วย ว่า อ่า

แข็งแกร่งแล้วคุณสุภาษาดูนะตอนที่เป็นรอย
อุ้ยนึกว่านึกว่าเป่าบุญจินมีรอยอยู่ตรงหัว ไม่ใช่ เต็มเต็มใบ แต่ไม่ใช่พระจันทร์เสี้ยวนะ อันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลย อ้าวขอบคุณด้วยนะคะคลิปนี้น่ารักมากจากกุ๊กไก่ไอจากติ๊กตักค่ะ ครับอะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของคุณพ่อบ้านใจ
กล้าคนหนึ่งครับโอ้โหเมื่อเห็นเงินในกระเป๋าแฟน
สุดท้ายสุดท้ายเขาจะได้เงินนี้ไปหรือไม่

เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อแบบชัดใน

ทุกวันนี้นะผมว่านะคุณสามีเนี่ยทำอะไรก็อยู่ยากไปหมดแล้ว

ไม่ใช่แค่ระวังคุณเมียอย่างเดียวนะ
ระวังเนี่ยกล้องวงจรปิดครับ

นี่ ไม่ต้องรอให้เมียจับได้ ไม่ต้องอะ

เห็นไหมจะไปซักผ้าจะไปซักผ้า

อุ้ยตายแล้วมีกล้องวงจรปิด

อภิวันทาธนามิ
นี่กล้องวงจรปิดกลายเป็นตัวแทนเมียแล้วเหรอคะ
นั่นแหละครับยกมือไห้กล้องวงจรปิดเฉยเลย
เออกะจะให้สื่อสารไปถึงเมียเลยว่า
สิ่งที่ทำไปเมื่อกี้ขอโทษนะครับ

เอาหยอก

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป